อีกหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องราวของแม่ใจยักษ์แล้วกันนะครับ
เอาลูกซึ่งเป็นทารกแรกเกิดครับใส่ถุงผ้าไปทิ้งไว้ในกองขยะที่นครปฐม
ซึ่งเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ครับ นี่คุณผู้ชมดูนะฮะ
นี่คือแม่นะครับ ในถุงผ้านั่นคือลูกนะฮะ ลูกของตัวเองครับ ลูกของตัวเอง
กล้องวงจรปิดจับภาพผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ประมาณนี้แหละนะฮะ
ยี่สิบเจ็ด ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมช่วงบ่ายของวันที่ห้ามิถุนายน
แต่มีลูกสาวน่าจะเป็นลูกสาวคนโตนะฮะเป็นเด็กหญิงวัยหกเจ็ดขวบ
นั่งอยู่ที่หน้ารถจักรยานยนต์มาด้วยมาจอดไว้เสร็จปุ๊บ
ถือถุงผ้าไปวางไว้ที่กองขยะแล้วก็รีบขี่รถหนีไปเลย
ต่อมาครับเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองกระทุ่มล้ม
เขาก็ไปเก็บขยะไงที่บริเวณนี้แล้วก็ไปพบถุงผ้าเนี่ยวางอยู่
กำลังจะหยิบถุงผ้าไปใส่ในรถขยะแต่เด็กทารกร้องขึ้นมา
ไปดูแล้วอ้าวมันเป็นเด็กทารกนอนหลับอยู่ในถุง
ร่างกายถูกห่อหุ้มด้วยผ้าขนหนูสีชมพูโชคดีน้องร้องขึ้นมา
ก็เลยเปิดดูก็เลยไปเจอก็เลยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลสัมพรานครับ
แล้วก็แจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบ
เบื้องต้นพบว่าเป็นเด็กทารกเพศชายอายุเพียงหนึ่งวันเท่านั้นเองคุณผู้ชม

ร่างกายยังสมบูรณแข็งแรงน้ำหนักตัวสามกิโลกรัม

ตำรวจก็ติดตามแม่ใจร้ายคนนี้

เพราะว่านี่ครับหลักฐานสำคัญคือภาพจากกล้องวงจรปิด

นะครับเอาลูกของตัวเองมาทิ้งเอาไว้

คือสายรกอะค่ะยังติดอยู่เลยนะ